เพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะเขาเปรียบเทียบว่า
เหมือนเราจะถูกลอตเตอรี่

ก็ขึ้นอยู่กับข้างบ้านคุณ

คุณผู้ชมครับคือบ้านเนี่ย
มันไม่ได้ย้ายกันง่ายนะครับ
ถ้าคนไม่มีกำลังเนี่ยถ้าเจอเพื่อนบ้านดี

แต่พี่คนนี้เขายังมีกำลัง

อะไรล่ะทำให้เขาถึงขั้นต้องย้ายบ้านหนี

แม่เหรอ โย เฮ้ย โอ้แม่ ไอ้หน้า นี่
มึงไม่ได้ออกมา อ๋อได้รู้แล้ว

คิดว่ามีกล้องกูมีตังค์มึงจบปะกูไม่ให้ตังค์

ที่คุณผู้เห็นอยู่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ย

เขาบอกเขาทำแบบนี้ประจำขู่ตลอดเลย

ที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายสุดเอือม

นายเวียงชัยจิตชาตรีครับ

อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถว

บอกถูกเพื่อนบ้านที่มาเช่าบ้าน

กับชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินจึงตัดปัญหานะครับประกาศขายบ้านซะเลยเลยคุณวรพร
ลองคิดดูคนทุกข์แค่ไหนถึงประกาศขายบ้าน เอาล่ะนะฮะลุงเวียงชัยเนี่ยเล่าย้อนให้ฟัง ใช่
บอกเรื่องมันเริ่มจากเพื่อนบ้านเนี่ยคิดว่าคิดว่าเขาเนี่ยคุณเวียงชัยเนี่ย
ไปต่อว่าไปนินทาแต่จริงเขาบอกเขาไม่เคยทำคือมันน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิด
เอาเข้าใจผิดยังไงอะคือลุงเวียงชัยเนี่ยบอกว่าที่บ้านท่านเนี่ย
ก็มีหลานต้องเลี้ยงบางทีแกดุด่าหลานตัวเองอะ แล้วเสียงมันคงจะแลบไปมั้ง ค่ะ
มันคงจะแลบไปเข้าหูเพื่อนบ้าน เขาก็ไม่คิดว่าเพื่อนบ้านจะหวาดระแวงกับกับเขาขนาดนี้
เขาบอกเขาเสียใจมากนะที่ต้องประกาศขายบ้านสองหลังแต่คิดว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว
บอกไม่อยากทนอยู่เดี๋ยวจะต้องเอาชีวิตคนในครอบครัวเนี่ยมาเสี่ยงนะฮะ
เพราะว่าเขารู้มาว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยติดคุกมาแล้วด้วยเอาลองฟังฝั่งแรกก่อน
เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็พาลูกพาเต้าไปทำงาน หาเงินมาจุนเจือครอบครัว แล้ว แล้ววันนี้ รู้สึกยังไงครับที่ต้องขายบ้านหนี พูดมาน้ำตาตก เสียใจมากกว่าจะซื้อเขาได้ กว่าจะซื้อเขาได้ถ้าเราไม่หนี ถ้าเกิดเขาทำร้ายเราตายไม่คุ้มเลย
อย่างที่ผมบอกครับดูไทยรัฐทีวีฟังความสองข้างมาฟังผู้ก่อเหตุบ้าง
ในสหรัฐเขาบอกว่าเขายืนยันว่าโดนครอบครัวนี้ด่าทอมาเกือบปี
หมดความอดทนแล้วเหมือนกัน ทั้งที่ไม่เคยไปยุ่งไปเกี่ยวไปอะไรกับเขาเลย
ขอบอกตรงนี้บอกว่าไม่ใช่คนผ่านนะแต่มันเป็นความอดทนหมดความอดทนแล้วจริง
เขาบอกว่าเขาอายุเข้าเลขสามแล้วไม่ไปเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้แน่นอน

ที่ผมทะเลาะเขานะพี่เขาด่าผมตอนแรกเลยนะครับเขาบอกว่าผมย้ายมาปีแล้วเขาด่าผมเขาด่าผมทุกวันแม่เขานั่งหน้าบ้านเนี่ยเขาก็ด่าผมพ่อเขาก็ด่าผม ผมอดทนอดกลั้นมานานพี่เป็นปีเลย ผมไม่เคยยุ่งอะไรเขาเลยผมก็อยู่ของผมแต่ ทุกทีกี่รอบกี่รอบเขาด่าผมเนี่ยผมออกมาหน้าบ้านอย่างเงี้ยพี่นั่งสูบบุหรี่ผมนั่งสูบบุหรี่ของผมเงี้ย
แล้วคนกลางว่ายังไงล่ะผู้จัดการโครงการครับ
ในฐานะคนกลางอะนะเขาบอกว่าไปพูดคุยกับนายสหรัฐเมื่อกี้แล้วนะครับ
ผู้เช่าที่ก่อเหตุบอกว่าระงับอารมณ์หน่อยได้ไหม
คุมสติหน่อยได้ไหมเวลาดื่มเหล้า อ๋อเป็นเพราะตอนดื่มเหล้าหรือเปล่า
อันนี้ตั้งข้อสังเกตนะแล้วก็ติดต่อไปยังเจ้าของบ้านตัวจริงนะครับ
ผู้จัดการโครงการบอกมีความเห็นตรงกันว่าสหรัฐคุณคงจะต้องย้ายออกภายในสิ้นเดือนนี้
เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกบ้านคนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อน
จริงแล้วเนี่ยตำรวจสภธัญบุรีเนี่ยเคยเข้ามาพูดคุยแล้วดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุไปแล้วนะครับแล้วเจ้าตัวก็บอก
สุดท้ายเนี่ยการเชิญออกให้ไปหาที่อยู่ใหม่อาจจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด
อันนี้เป็นข้อมูลจากผู้จัดการโครงการนะครับ